ไปดูอีกหนึ่งการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันคุณผู้ชม
สำหรับใครที่เป็นเกษตรกรนะคะ
เรามีแบบไอเดียเก๋มาฝากคุณผู้ชม
เพราะว่ามีสาวเกษตรกรท่านหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เขาเปลี่ยนจากนาข้าวแล้วก็ไร่มันสัมปะหลังพื้นที่เยอะมากเลย
ให้กลายเป็นทุ่งย่าสำหรับเลี้ยงแพ้ค่ะ
และที่สำคัญมันเป็นการเปลี่ยนวิถีเกษตรกรยุคใหม่
เน้นการตลาดมากยิ่งขึ้นด้วย
นี่แหละค่ะคือฝูงแพะกาลสินของนางสาวพิมพิไลชื่นเมืองนะคะ
เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่อายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะคุณ

เขามีแต่คาวบอยคาวบอยนี่เจอคาวเกิลเมืองไทย

นะคะซึ่งน้องพิมพิไลเนี่ย
เขาก็เล่าให้เราฟังว่าพื้นที่แปลงนี้
เดิมทีเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่เขาทำไร่ปลูกมันสำปะหลัง

แต่ว่าประสบปัญหาราคาผลผลิตมันตกต่ำ

ก็ได้รับมอบกรมกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะคะ

เพราะว่าทราบข้อมูลมาว่าเนื้อแพ้เนี่ย
ตอนนี้เป็นที่นิยมของตลาดมากเลยนะครับ
เป็นที่นิยมของทั้งชาวไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย
ก็เลยมองเห็นว่าการเลี้ยงแพะ
เป็นการที่เราเราลงทุนครั้งเดียวนะคะ
เราลงทุนครั้งเดียวแล้วก็คือว่า
เราซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา
แล้วก็มาเพาะลูกขุนลูกขายประมาณสี่เดือน

โดยการให้อาหารก็คือใช้ต้นทุนจากต้นกระถิน
ต้นกระถินหรือผักพืชไร่
หรือว่าหญ้าตามไร่ตามนาอย่างเงี้ย
ค่ะโอ้โหหน้าตาดีด้วยนะคุณ
มาทำงานเลี้ยงพงเลี้ยงแพ้แบบนี้

สำหรับแพ้ที่ขายส่งให้กับผู้รับซื้อนะคะ

ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ๑๑๐บาทค่ะ

อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมนั่นเองนะ
ขณะนี้นะคะแพะที่เลี้ยงไว้ในฝูงมีทั้งหมดประมาณยี่สิบตัวแล้ว

คือน้องเขาบอกว่าดูแลง่ายด้วย
เพราะว่าปล่อยเลี้ยงแบบตามธรรมชาติเลย
สุขภาพเขาก็เลยแข็งแรงเนื้อแน่นแล้วก็น้ำหนักตัวดี
ที่สำคัญคือมีตลาดรับซื้ออย่างแน่นอน

ซึ่งประกันราคาแบบชัดเจนด้วย
ก็คาดว่าจะเป็นอาชีพทางเลือกใหม่
ที่มันยั่งยืนแล้วก็รายได้มั่นคงด้วย

คุณผู้ชมใครสนใจลองไปทำดูกันได้
เลี้ยงแพ้กันได้นะเป็นที่ต้องการของตลาด
คือประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปลาวอะไรแบบนี้
นี่ไงวิถีแก้จน
เปลี่ยนจากนาข้าวให้เป็นทุ่งเลี่ยงแพะ

ทุ่งเลี้ยงแพ้แล้วก็โอ้โหรายได้มหาศาลนะ

คนก็นิยมมากขึ้นนะอย่างนมแพะอะไรเอง
ก็เป็นทางเลือกที่คนทุกวันนี้บริโภคกันโดยเฉพาะเด็กด้วยนะ